ค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะ พี่ปอวันนี้นะคะ ค่ะ
วันที่สิบหกมกราคมแล้วก็เป็นวันครูด้วย
แล้วก็แน่นอนว่านะคะหลายภาคส่วนเขาก็มีการจัดงานนะคะ
ในวันครูนั่นเองรวมไปถึงคนนี้เลยค่ะ
คนสำคัญของประเทศท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
มีการมอบสารผ่าน video conference ด้วยค่ะ ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันครูผ่าน video conference ค่ะ
ก็มีการระบุแบบนี้นะคะว่า
ขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายัง
และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านทั่วประเทศ

อบรมสั่งสอนวิชาความรู้
แล้วก็ยังมีการมอบความขวัญนะคะ

พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคตค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนสำคัญค่ะของท่านนายกนะคะ

ทุกคนก็ต้องมีครูแม้กระทั่งท่านนายกเองค่ะ

แน่นอนว่าเคยเป็นครูของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนในร้อย
ทางด้านของผลเอกบุญสร้างนะคะก็บอกว่า
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยเรียนมาแล้วเนี่ยกับตัวเองในหนึ่งปี
ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ตั้งอกตั้งใจเรียน
มีความสนใจในวิชาการมีสมาธิที่ดีเรียบร้อย

ซึ่งก็รู้จักรู้สึกภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้มากค่ะ
ประยุทธ์เนี่ยนะครับ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ที่ตั้งอกตั้งใจเรียนนะครับ
ท่าน มีความสนใจในวิชาการแล้วก็ มีสมาธิที่ดีเรียบร้อย
แล้วก็เป็นผู้ที่มีความอดทนครับ
เราภูมิใจในลูกศิษย์ท่านนี้มากนะครับ
เพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ที่ดีตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ
ก็เกือบห้าสิบปีมาแล้ว
ขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขามีการจัดกิจกรรมโดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนักเรียนเลวค่ะ
ก็จัดกิจกรรมวันครูที่บริเวณหน้าสำนักงานครุสภานะคะ มีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ค่ะ

มีตัวแทนเนี่ยถือป้ายแล้วก็พานไหว้ครู
มีการพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในระบบการศึกษาแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาของกระทรวงศึกษาธิการด้วย
เขาก็มีการโยนโปรยกระดาษแบบนี้แต่ว่า
คือบรรยากาศมันก็ไม่ได้ดูสงบเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยคอยควบคุมสถานการณ์ด้วย
เพื่อที่จะให้นะคะคนที่สนใจไปลงชื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิของผู้เรียน
ที่นักเรียนเลวเขาได้ร่างขึ้น
แล้วก็เรียกร้องให้ยุติความรุนแรงในสถานศึกษาทุกรูปแบบค่ะ
ก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างที่บอกว่าของสนดุสิต
มาคอยดูแลความสงบเรียบร้อยค่ะ